แต่ว่าเหตุเบื้องต้นเนี่ยมันก็จะมาจากพวกที่

เพราะว่ามีสาวเจ้าทุกข์คนหนึ่ง
เขาบอกว่าเขากลัวว่าจะเกิดอันตรายขึ้นแบบนี้
ถึงขั้นว่าไม่กล้าไปแจ้งความว่าตัวเองเนี่ย
ถูกฉกชุดชั้นในไปถึงสามครั้งแล้วค่ะ

เหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นเมื่อกลางดึกตอนยามวิการเลยนะคุณนะ
ผู้เสียหายนะคะชื่อว่านางสาวบีนามสมมุตินะคะ
อายุสามสิบปีเธอเป็นพนักงานเสิร์ฟในร้านอาหารแห่งหนึ่งในตัวเมืองกระบี่
ตื่นเช้ามาแล้วเธอก็พบว่าชุดชั้นในที่เธอตากไว้เนี่ย
ตากไว้หน้าห้องพักเนี่ยหายไป
เธอก็เลยไปขอกล้องวงจรปิดที่พักเนี่ยเปิดดูซิว่า
ชุดชั้นในที่ตากไว้เนี่ยมันหายไปไหน
ปรากฏว่าเธอเห็นในกล้องวงจรปิดว่าชุดชั้นในของเธอ
ถูกชายโรคจิตขโมยไปตอนดึกค่ะ
แล้วเราจะไปดูกล้องวงจรปิดนะ
เพราะว่ามันสามารถจับภาพคนร้ายได้แบบชัดเจน
ดูภาพไปพร้อมกันคุณผู้ชมเห็นไหมลูกศรนี่ขี่รถมาแบบนี้

เป็นคนร้ายเนี่ยเป็นชายนุ่งกางเกงสามส่วน
แล้วก็เดินเข้ามาขโมยชุดชั้นในที่ตากเอาไว้
หน้าห้องพักหน้าบ้านพักแบบนี้
หลังจากนั้นก็หลบหนีหายไปค่ะ
คือผู้เสียหายเองเนี่ยเขาเปิดเผยนะคะว่า
ห้องแถวบริเวณตรงนี้
เจอคนร้ายก่อเหตุขโมยชุดชั้นในแบบนี้ไปแล้ว

ซึ่งสาเหตุที่นางสาวบีนามสมมุติตอนแรกเธอไม่กล้าแจ้งความเพราะ
กลัวว่าถ้าเกิดเธอแจ้งความไปแล้วเนี่ย
คนร้ายจะมาทำร้ายเธอ
คือตอนนี้เขาคิดในใจนะว่าอาจจะแค่มาขโมยของ
แล้วถ้ารู้อะแล้วตำรวจยังจับไม่ได้อะ
มาทำไม่ดีไม่ร้ายเธอหรือเปล่าอะไรแบบนี้ค่ะ
คือทางด้านเจ้าหน้าที่เองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ
เขาบอกว่าจะรีบจับตัวคนร้ายให้ได้โดยเร็วที่สุด
แล้วก็จะนำคลิปพฤติกรรมของคนร้ายเนี่ย
ไปแชร์ตามกลุ่มต่างตามโลกโซเชียล
คือให้ชาวบ้านช่วยกันแจ้งเบาะแสค่ะ

คืออยากจะให้เห็นว่าใครพบเห็นชายบุคคลลักษณะแบบนี้บ้าง

แล้วก็เขาบอกว่าผู้ก่อเหตุทั้งสามครั้งเนี่ยน่าจะเป็นคนคนเดียวกันด้วย
ชนโดยเฉพาะหญิงสาวที่อยู่ลำพังหรืออะไรอย่างเงี้ยตามห้องเช่าบ้านเช่านะคะให้ระมัดระวังเลยชุดชั้นในที่คุณตากเอาไว้นอกห้องนอกบ้านนะคะ
ถ้าเกิดใครที่พบเห็นเบาะแสแบบนี้

ไม่ต้องกลัวว่าถ้าเกิดคุณแจ้งไปแล้วเดี๋ยวเขาจะมาทำร้าย
คุณเจอปั๊บแจ้งตำรวจเลย

แล้วก็ฝากเจ้าหน้าที่ตำรวจดูแลเรื่องนี้ด้วยนะคะ